ไม่ อุ้ย ให้เยอะ อืม อะไรนะ อะไรนะฮะ โอเค
เกาหลีอะ ยังไม่ได้ไม่ได้หวีไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย พี่หนุ่มดี
บอกว่านั่งมอไซค์มา เราสายตลอดนะชีวิต ใช่ครับนั่งมอไซค์มา
ฮะ อ้าวถ้าสายจะมานั่งอย่างนี้ได้ไงเนี่ย คำว่าสายคือหมายความว่ายังไม่ได้เข้ารายการ
อุ้ยขอโทษทำไมช่วงนี้รู้ แต่คุณเนี่ยนะคุณไม่มาเลย คุณทิ้งรายการไป
ทั้งเป็นรายการประจำแต่คุณเนี่ยไปเกาหลีพาลูกค้าคุณไปทำที่นู่น
เพื่อนคุณ เขาเป็นเพื่อน ฮะ ถึงจะเป็นเพื่อนคุณก็ต้องกลับมาทำงาน
นี่ทำไมเธอต้องมาแบบว่า อยากให้คุณมา คนเขา เนี่ยมันก็เป็นคนอย่างเงี้ยเนอะ
มันจะเป็นคนจิ๊กแล้วก็อย่างนี้ตะล่อมเป็นคนอย่างนี้นะ
มันกระล่อนนะเข้าใจคำนี้ไหมเนี่ย คุณแม่รู้คุณแม่รู้ทั้งรู้
ด้วยความที่มันมีนะดีจริงๆให้ตายเถอะมันนะเวลาสมัยก่อนนั้น
รอมันทำงานทั้งวัน วันนี้หน้าใสผิดปกติพี่หนุ่ม
ใช่ไม่ได้ทำผมไม่ได้หวีผม ดูเด็กดี
ไอ้โดมถ่ายกูไกลๆหน่อย มึงบ่นยังมึงบ่นก็กล้องจับ
และสุดท้ายครับข้างล่างนะฮะคือหมายถึงว่าบรรทัดล่าง
ทัดล่างสุดนะอย่าไปเข้าใจผิดนะผมหมายถึงข้างล่างเนี่ย
เลขท้ายสองตัวเนี่ยคือหกแปด เออเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิด อืม
เอ๊ะอะไรล่างบนอะไรไม่ใช่นะ ชอบพูดอย่างเงี้ย เลขท้ายสองตัว
ให้มาเมื่อวาน พินาศพินาศ พินาศพังหมด วันนั้นเลข เรียบร้อย
เลขเยอะมีไหม หกเก้าไง ออกหกแปดไง โอ้ ไม่มีใกล้เลยแม่
เออใช่แต่มีหกแปด ใช่หกเก้าหกแปด หกเก้าไงตอนนั้นที่ อืม
เมื่อวานเราพูดสามแปดไง มีไหมคะแม่สามแปดแม่
หกแปด โอ้ย แม่ก็หมดไปเยอะ นะครับก็สำหรับใครโชคดีกันก็
ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับใครที่โชคร้ายก็สู้กันต่อไป
นักรบมันก็ต้องมีบาดแผลบ้างเป็นธรรมดา มันมีทุกงวดเลยอะ
ก็ต้องยอมก็ต้องยอมถ้าเกิดเราได้สักงวดหนึ่งถูกสักสองตัว
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะเออ รางวัลสอง ตัวนะ เออผมจะ สับสนด้วยว่าก็สอง ตัวน่ะเลขท้ายสองตัวสองตัว สองตัว
เราก็ถือว่าเราก็ชนะแล้ว ก็พี่ ใช่ถูก พี่สุนารีไง
ถูกไปงวดนี้เยอะมาก โอ้โหเป็นตับเลยเนาะ เป็นตับเลย
สิบใบอะ พี่สุนารีแบบว่าโอ๊ย ทำยังไงอะผัวก็มี
แล้วก็ลักกี้ไปหมด คุณแม่คุณแม่ผัวก็มีคุณแม่อิจฉาเขาทำไมคะ
ไม่ไม่แม่อยากถูกลอตเตอรี่บ้างเกิดมาไม่เคยถูก แม่ซื้อหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้ที่หนูบอกว่าผัวก็มีคุณแม่ยอมรับใช่ไหมคะ
ไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหม เปล่านี่คือ เปล่า ก็ไม่ใช่ผัวบ้า
แต่อยากถูกลอตเตอรี่ นั่นไงอะก็รองวดต่อไป
ไปซื้อที่เกาหลี ที่เกาหลีก็มีไหม ทุกงวดแล้วเฮ้ย

ญี่ปุ่นทั้งเกาหลีจีนให้ตายเถอะเขามีเลขตัวเดียว
ถูกตลอดเลยแต่มันได้นิดนึงนิดเนี่ย
ก็เลยไม่ไปขึ้น ซื้อ ซื้อชอบมาก แต่ก็ไปซื้ออะไรอย่าง งี้
สมัยก่อนเนี่ยไม่รู้เมย์เกิดทันหรือเปล่าที่เขาขูด
คุ้มเกล้าอะสนุกมากเลยรู้จักคุ้มเกล้าไหม
ใครทันคุ้มเก้าบอกมาในไลน์ของเรา
ทำไมไม่เกิดนะ คุ้มเก้าคืออะไรอะ คือคุ้มเก้าเนี่ย

เป็นฉลากอันเล็กแล้วก็เหมือนกับจะเป็นแถบข้างในเนี่ย
มีห้าร้อยบาทพันบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปขูดเอา
ใช่ก็ มันเหมือนลอตเตอรี่แบบนี้เหรอ จะจะเหลือ
เออเดี๋ยวต้องไปศึกษาดูซิว่ามันคืออะไร
คลุมเกล้าน่าจะมีอีกคุ้มกล้าวเนี่ยสนุกดีนะครับ

เรื่องต่อไปวันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นข่าวสะเทือนขวัญ
เรื่องราวของไอซ์หีบเหล็กนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ยไปพบศพเพิ่มอีกหนึ่งศพนะครับ
คืออย่างนี้เดี๋ยวคนจะสับสนกันไปนะครับ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนเรื่องราวเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ
ทำไมถึงมีฉายาว่าไอซ์หีบเหล็กผมอธิบายให้ฟังแบบนี้
คือก่อนหน้านี้มันมีผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมครับ
คือถูกตำรวจเนี่ยจับในข้อหายาเสพติด
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกตำรวจบอกอย่างนี้บอกว่า
เฮ้ยพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมเนี่ยผมไม่อยากถูกจับเลย
ถ้าเกิดพี่ช่วยผมนะให้ปล่อยผมไปอะไรยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกข้อมูลให้
จะบอกข้อมูลให้คือผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้ไอซ์เนี่ย
มันก็มีเรื่องของยาเสพติดนะและที่สำคัญมันฆ่าคนตาย

ตอนแรกตำรวจก็ไม่เชื่อนะแต่ตำรวจก็ไม่มีการไปต่อรองอะไรอยู่แล้วกับคนร้ายอะ
แต่เขาก็ฟังข้อมูล เสร็จแล้วเขาก็ไปเช็คว่า ค่ะ

หลังจากนั้นเขาก็ไปดูว่าเอ๊ะมันมีเรื่องของผู้หญิงหายจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่ามันมีคนเนี่ยไปลงบันทึกไว้ว่า ลูกเขาหายไป
มีจริงเออนะฮะก็ปรากฏว่า
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยบุกไปที่บ้านของไอซ์นะครับ
ไปจับไอซ์เรื่องของยาเสพติดแล้วก็ขยายผลนะครับ
นี่คือไอซ์นะเสื้อฟ้าเนี่ยนะหัวละล้านเนี่ยขยายผลไป
ปรากฏว่าเพื่อนของไอซ์นะฮะที่ถูกจับไปชี้จุดเลย
บอกเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยขุดเลยตำรวจก็ขุดขุดขุดขุดขุดไปเสร็จ
ปรากฏว่าไปเจอถุงสีดำใบหนึ่ง นะฮะนี่ใบนี้นี่นี่อย่างนี้ อืม
ไปเจอถุงสีดำใบหนึ่งตำรวจก็เอามีดกรีดเลยนะฮะ
คัตเตอร์กรีดปึ้งปรากฏว่าไปเจอเหมือนลักษณะเป็นศพ
อยู่ในถุงนี้นะฮะที่ถูกฝังดินลงไป
ก็เลยให้กู้ภัยเนี่ยช่วยกันเอาขึ้นมา
พอเปิดขึ้นมาปรากฏว่าหน้าเนี่ยคุณผู้ชมครับ

มันยุ่ยหมดแล้ว เหลือแต่เหลือแต่หัวกะโหลกอืม
หน้าข้างหน้าเนี่ยยุ่ยไปแต่แผ่นหลังกับช่วงล่างอย่างเงี้ย
ยังอยู่ปรากฏพอเห็นปุ๊บเนี่ย
ตำรวจเขาเอารูปให้ทางกู้ภัยดูเลยบอกว่าให้มึงดูสิ
แล้วตรงกับรูปที่ตำรวจส่งให้ทางกู้ภัยกับศพนี้ตรงกันเลย
ก็ปรากฏว่าตำรวจก็คือโอเคตรงเลยนี่คือกุ๊กกิ๊ก
คนนี้ เออ ผู้หญิงที่หายไป อ่านี่คือ
ฆ่าอ๋อเป็นเพราะว่าเขาจะหนีออกจากบ้าน

ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไม่อยากให้เขาไปซ้อม
หลังจากนั้นเอาผู้หญิงคนนี้กุ๊กกิ๊กเนี่ยใส่ลงไปในหีบ
ใส่ลงไปในหีบนะฮะแล้วปิดฝาไว้
คือตอนใส่เนี่ยยังไม่ตายนะ

ไปฝังอำพลางศพ

แล้วไปนั่งอยู่ริมบ่อน้ำประมาณสองไร่กว่าในบ้านไอซ์

นะฮะแล้วไอซ์ก็เคยบอกเขาบอกว่า
เนี่ยมึงเชื่อไหมกูเคยฆ่าคนเนี่ย

ส่วนอีกคนกูฝังเอาไว้เขาว่าอย่างนั้นนะ
เสร็จปุ๊บเขาก็ท้าเอ็มเนี่ยไอซ์ท้าเอ็มบอกว่า

สุดท้ายปรากฏว่าไอ้เอ็มโดดจริง
โดดดำผุดดำไหว้ดำผุดดำไหว้ปรากฏว่า

พอไอซ์เห็นเสร็จปุ๊บไอซ์บอกว่า
ก็มึงท้ากูไง จ่ายมาห้าพัน อืม
ไอซ์ไม่ยอมให้ ห้าพัน แถมควักปืนไล่ยิง ค่ะ

อ่าเอ็มเนี่ยก็คือมา แจ้งมามาบอกตำรวจเลยว่าข้อมูลเป็นอย่างนี้ มาชี้
ตำรวจก็ลงพื้นที่ขยายผลนะฮะ
แล้วก็ไปถามไอซ์ก่อนที่จะไปก่อนที่จะไปเจอศพนะ
ไปถามไอซ์ว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้จริงไหมมีเขาโยนมาอย่างนี้

สองศพที่ผมฆ่าศพหนึ่งผมฆ่าแล้วโยนลงไป
อีกศพนึงเนี่ยนะฮะผมใส่หีบเหล็กแล้วโยนลงน้ำไป

เท่ากับอีกสองหีบหีบแรกจบไปแล้ว กุ๊กกิ๊กเจอไปแล้ว อืม
อีกสองศพที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะเป็นหีบนะฮะที่โยนลงไป
อีกอันนึงเนี่ยเป็นศพที่โยนลงไปในน้ำสองศพนะฮะ
ปรากฏตำรวจก็เรียกกู้ภัยของร่มไซเนี่ยมาตรวจสอบ
ดำน้ำลงไปอืมปรากฏว่าก็ไปเจอเนี่ยนะฮะ
ลักษณะเป็นเหมือนตระแกงตระแกงหนึ่งตอนแรกกู้ภัยหรือตำรวจไม่รู้หรอก
มันคือตะแกงอะไรมันมีเก้าอี้เป็นเก้าอี้หินทับตะแกงอยู่
หลังจากนั้นกู้ภัยก็เลยเอาเชือกเนี่ยนะฮะไปผูกกับตะแกงแล้วก็ดึงขึ้น
เพื่อให้เก้าอี้หินเนี่ยมันหงายขึ้นอืมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอามือเนี่ย
ล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไปใต้ตะแกรงตรงนั้นเป็นขี้เลนหมดเลยนะ ไป ล้วงขี้แกง
ล้วงเข้าไปตรงขี้เลนนะฮะแล้วก็จับไปจับมาปรากฏว่าไปเจอเป็นโครงกระดูก
เป็นโครงกระดูกเป็นซี่โครงก็เอาออกมาแล้วส่งขึ้นไปหลังจากนั้น
ตะแกงขึ้นมาถึงได้เห็นว่ามันเป็นลักษณะเหมือนประตูเหล็กอันหนึ่ง
ซึ่งใหญ่มากนะฮะแล้วก็ไอ้เก้าอี้หินอันนั้นน่ะก็เป็นเก้าอี้หินเหมือนกับม้าหินอ่อน
ที่เราเคยนั่งกันเคยไหมที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นทับตะแกงเหล็กไว้
แล้วมีดัมเบลอีกสองอันห่ออยู่ในห่ออยู่ในพรมขนสัตว์ นะฮะแล้วก็ผูกติดกับตัวศพ
ทีนี้เขาก็เอาศพขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับได้ทั้งหมดยี่สิบแปดชิ้นแต่หัวกระโหลกเนี่ยไม่มี
เพราะหัวกระโหลกเนี่ยเชื่อว่าไอ้เจ้าเอ็มตอนที่เอาขึ้นมาเนี่ยมันโยนทิ้งไปแล้วเพราะมันเพราะมันวิ่งหนี
แต่เจอแค่กราม นะฮะทีนี้ประเด็นสำคัญนะครับก็คือไอ้เจ้าตะแกรงเหล็กอันนั้นน่ะว่ามันคืออะไร
สุดท้ายแล้วเขาได้มีการไปพิสูจน์กันนะฮะมันคือประตูบ้านของไอซ์นั่นแหละ
มันคือประตูบ้านของไอซ์เดี๋ยวน่าจะมีภาพให้ดู นะฮะแล้วเขาก็เนี่ยนะฮะโยนลงไปแล้วก็ทับศพเอาไว้
แล้วก็เอาดัมเบลใส่ไว้แล้วก็เอาเก้าอี้หินเนี่ยทับไว้อีกทีนี่คือประตูนี้ ใหญ่ไหมล่ะ
โห ยกไปยังไงอะไรขนาด เนี่ยนะฮะ ทีนี้เมื่อวานตำรวจพยายามค้นหา เชิงกรานของศพชิ้นนี้
หาไม่เจอ เท่าไหร่ก็หาไม่เจอยุติกันไปวันนี้ ตอนประมาณสักก่อนเที่ยง
ตำรวจไปค้นอีกทีดำอีกทีเอากู้ภัยไปดำอีกทีเจอเรียบร้อยแล้วครับ
เป็น เชิงกรานเพราะฉะนั้นยืนยันได้เลยว่าเชิงกรานนั้นเป็นของผู้หญิง
แล้วก็ไปเจอกางเกงชั้นในนะฮะของผู้หญิงคนนี้ด้วย แล้วก็มีแบบลักษณะแบบค่อนข้างจะยืนยันได้ว่า
นี่คือศพของผู้หญิงที่ไอซ์นั้นเคยบอกว่าโยนลงไป แต่ณเวลานี้ยังหาหีบอีกหีบหนึ่งไม่เจอ
ที่ไอซ์อ้างว่ายนลงไปเขาบอกว่ามี๒อีกศพอยู่ในหีบยังหาหีบไม่เจอ
ทีนี้ข่าวก็ออกมาว่าไม่เจอพวกเศษกระดูกต่างนานาอีกเยอะแยะมากมาย
หลายคนก็มองว่าเฮ้ยมันคือศพอีกศพหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้มีการพิสูจน์
หรือมันอาจจะเป็นกระดูกของผู้หญิงคนนี้แหละที่ถูกประตูทับอยู่
แล้วมันอาจจะถูกน้ำพัดกระจายออกไปอีกอีกจุดหนึ่งหรือเปล่า ยังพิสูจน์ไม่ได อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยืนยันไว้ก่อนว่าเจอสองศพกับเศษกระดูกเพิ่มขึ้นมา
อย่างอย่างที่พี่หนุ่มอย่างประตูมันบานใหญ่มากเขามันต้อง
นี่ไงกำลังจะบอกว่าผมได้มีการถามทางกู้ภัยคนที่เขาลงไป
ผมบอกว่าผมถามจริงประตูนี้ไอยกคนเดียวไหวไหม
เขาบอกพี่หกคนยังยกกันไม่ค่อยจะไหวเลยเพราะมันหนักมาก
นะฮะก็ยืนยันได้เลยว่า มันหนักจริงๆไอซ์ยกคนเดียวแล้วโยนลงไปในน้ำเนี่ยเป็นไปไม่ได้เขาบอกต้องมีเพื่อนเนี่ยร่วม ร่วมในการช่วย นี่ คือประเด็นของมัน ใช่ไหมต้องมีร่วมด้วยอะ อืม นี่มันใหญ่ มากเมื่อกี้ ตอนกู้ภัยเขาขึ้นมามันต้องใช้ตั้งหลายคนนึง โอ้โห ก็นี่ไง ไม่แล้วนี่คือเขาทำเพื่อ นอกเหนือจากนั้นนะครับ
พี่ลงไปเป็นคนดำตรงนั้นน่ะ นอกเหนือจากนั้นนะครับในบ่อนี้นะฮะชาวบ้าน
มันเลี้ยงปลาจระเข้เอาไว้ โอ้
อ่ามันก็เป็นปลาชนิดที่ปากยาวๆฟันคม
ชอบกินกิน เนื้อ กินอะไรอย่างเงี้ย กิน เนื้ออืมอืมอืม
มันอาจจะไปกินเนื้อของศพด้วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ก็เป็นการพิสูจน์กันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วในนี้มันมีไอ้ปลาชนิดนี้อยู่ด้วยไหม
แต่เท่าที่คุยกับทางกู้ภัยเขาบอกเขาไม่เจอนะ
แต่มีชาวบ้านยืนว่าครั้งหนึ่งมันเคยเลี้ยงเอาไว้
นี่แหละครับแต่ที่แน่ตำรวจเชื่อว่า
ศพที่สามศพที่สี่เนี่ย ต้องมีอีก

แต่ยังหาไม่เจอเพราะในนั้นมันเป็นเลนหมดแล้ว
คือมันอาจจะแบบหนัก มากแล้วมันจมลงไปในเลนฝังลง ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจเขาจะดูดน้ำออกแล้ว อื

พี่หนุ่มแต่ถามเลยว่าไอ้ตรงคูน้ำเนี่ยคือมันเป็นของหมู่บ้านหรือว่าไง ไม่

นี่คือเขตบ้านเขาเลย ใช่บ้านเขาใหญ่มาก
เพราะเห็นเมื่อกี้เห็นบ้านเห็นกำแพงฝั่งนู้นใส่บ้านมันอาจจะเป็น
ใช่นั่นคือบ้านเขาแล้วก็เป็นบ้านป้าเขา
เขาได้บอกเหตุผลไหมอะไรที่เขาทำของเขาเนี่ย

ไม่พูดอะไรเลยอยู่ดีอยากจะทำก็ทำอย่างนี้หรอ

หนึ่งเนี่ยผมมองว่าเขา เขาเล่นยา เสพติด ยาเสพติดไหม

คือเหมือนกับมีความโหดเยี่ยมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ คือ
ไม่กลัวใครคิดว่าแบบมีสตุ้งสตางค์หรืออะไรก็แล้วแต่
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งก็ยืนยันได้ชัดเจนว่า
ทุกครั้งที่เขาฆ่าผู้หญิง เขาอำพลางอยู่ในบ้านเขาเอง

บ้านใหญ่กว้างขนาดนั้นพี่เมย์ นั่นน่ะสิใหญ่ไหม

ไม่หรอกพอดีผมได้มีโอกาสพูดคุยในหลาย ๆ จุดหลาย ๆ มุม
วันนี้ก็มีทีมผมก็ไปลงพื้นที่ก็
พอสูบน้ำออกเนี่ยคือพรุ่งนี้คือจะแห้ง

ก็รอดูอีกว่าจะเจออะไรอีกไหม

ใช่ก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไง
อะไรนะ มีการคาดการณ์ครับว่ามีสักกี่ศพ

ห้า เขาว่า ห้า อืมแต่ ฮะ ห้าเลยเหรอ ตอนนี้เจอสอง

แต่เขาบอกไปเจอเศษกระดูกอีกแบบเป็นเป็นแบบเกือบร้อยชิ้นอะ แต่เมื่อวานเนี้ยเจอมายี่สิบแปดชิ้นวันนี้ก็เจอเพิ่มอีก อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเชิงการเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มีชุดชั้นในผู้หญิงเป็นเกงชั้นในผู้หญิง
เมื่อวานก็เจอเป็นเหมือนกับชุดนอนนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนแบบพรมขนสัตว์ที่
ที่ห่อดำบงดัมเบลห่ออะไรไว้แล้วก็ ผูกกับศพไว้
เอาไปถ่วงน้ำไง อืม อืมอืม

แล้วพ่อใส่หีบเอาศพใส่หีบ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเกินมาตรฐานไปเก้าเขตทีเดียวนะคะ
ออกไปข้างนอกช่วงนี้คุณผู้ชมแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยนิดนึง
เพราะว่าฝุ่นเยอะเหลือเกินนะคะ
ก็ต้องบอกว่าสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
ก็รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
ตรวจวัดได้ ยี่สิบเจ็ดถึงหกสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
โดยปริมาณฝุ่นละอองก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ทีเดียว
แล้วก็พบพื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่นอยู่ในระดับเริ่มมีผลต่อสุขภาพ
จำนวน เก้า พื้นที่ค่ะ คือเขตดินแดง

ริมถนนนวมินแยกบางกะปิ

เขตคลองเตยเขตหลักสี่เขตบึงกุ่ม
ก็ต้องบอกตอนนี้ต้องติดตามแบบใกล้ชิดนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะตอนนี้ต้องบอกว่า
ทางคณะรัฐมนตรีก็มีการแบบประชุมกันนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

นำเสนอมาตรการลดฝุ่นที่เข้าประชุมคณะรัฐมนตรี

โดยจะห้ามรถบรรทุกเข้าเขตกรุงเทพชั้นใน
ขีดเส้นไว้ที่ถนนกาญจนาพิเศษวงแหวนรอบนอกนะคะ
แล้วก็จะให้เข้าได้เฉพาะวันคู่และไม่ให้เข้าวันขี้
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกา
ก็ถือว่าเป็นการสกัดต้นต่อของสาเหตุด้วยช่วงนี้จริงต้องบอกว่า
มาตรการมันต้องแบบเยอะนิดนึง เข้มข้นหน่อย
เรื่องรถบรรทุกอะไรที่แบบช่วยได้ตอนนี้น่าจะต้องแบบช่วยกันอย่างเต็มที่
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ปอดอักเสบมรณะในเมืองอู่ฮั่น
อย่างที่เราได้ยินข่าวกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ
เรื่องของ ผู้ที่ติดเชื้อ โคโรนาคุณแม่ได้ยินไหมที่ประเทศจีน
ตอนนี้ต้องบอกว่าที่เมืองอูฮันก็มีผู้เสียชีวิตรายที่สองแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงด้วยนะตอนนี้
ส่วนทางของเมืองไทยกันบ้างนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมานปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็
แล้วก็พร้อมด้วยอธิบดีกรมควบคุมโรคก็แถลงข่าวสถ
ผู้ติดเชื้อปอดอักเสบจากเมืองอูฮันประเทศจีน
ว่าตอนนี้กรมควบคุมโรคก็ทำการตรวจคัดกรอง
ผู้โดยสารที่สนามบินเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม
ยืนยันว่าพบผู้ป่วยโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่

เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ขณะนี้ก็ได้รับการรักษาที่สถาบันบำราชนราดูล

ซึ่งหากผลตรวจจากห้องปฏิบัติการไม่พบเชื้อไวรัส
ก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้นับเป็นรายที่สองของประเทศไทย

แต่ทั้งสองรายต้องบอกว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ดังนั้นตอนนี้ก็เฝ้าระวัง

ครับ ซึ่งตอน แรกก็มีคนที่อยู่ใกล้ๆกับสองคนนี้นะฮะ นิดนึง เนาะ
เขาก็มีการจำกัดกันออกมา
แล้วก็มีการเช็คก็คือไม่มีเชื้อไวรัสอยู่แต่อย่างใด

เขาก็มีประเด็นสำหรับคนที่เสียชีวิตในสองรายแล้ว

เพราะฉะนั้นก็สำหรับใครก็ตามแต่มีอาการไม่สบาย
เจ็บคอมีอาการเหมือนแบบหายใจคึดคาดทางเดินหายใจอะไร
หรือไอเยอะอะไรอย่างนี้ หาหมอดีกว่า

จริงเช็คดี เดี๋ยวนี้ไวรัสเยอะมากนะ

มีตัวไหนแก้ได้ปั๊บมียาอันไหนมาแก้ได้ปั๊บ
มันก็หนีไปอีกต้องให้ระวัง

ที่ดอยอินทนนท์ต้องบอกว่ายังหนาวอยู่เลย
ตรงกิวแม่ปานนี่แหละค่ะยังหนึ่งองศานะคะ
แถมยังมีเหมือยขาบอยู่ด้วยนะคะ

วันที่ สิบเจ็ด มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า
สภาพอากาศในเชียงใหม่ยังคงหนาวเย็นในช่วงเช้า
แล้วก็อุ่นขึ้นถึงร้อนในตอนกลางวันนะคะ
ก่อนที่จะกลับมาหนาวเย็นอีกครั้ง
ในช่วงของพระอาทิตย์ตกดิน
ขณะที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญยอดฮิตที่สุด
ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือดอยอินทนนท์

ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกันอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว

อากาศเย็นอารมณ์มันดี

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยนะคะ
กล่าวว่าปีนี้เนี่ยหนาวข้ามปีกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั่นก็คือเหมือยขาบนานเลย

หนาวเย็นมากนะอุณหภูมิลดต่ำสุดเนี่ยคือหนึ่งองศาเซลเซียส

ยอดดอยเนี่ยสององศาแล้วก็ที่ทำการเนี่ยนะคะเก้าองศา
มีเหมือยขาบเกาะอยู่ที่เป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ตามดอกไม้ใบย่าอะไรอย่างนี้
ก็ดูแล้วสวยงามดีค่ะอย่าง ที่เราเห็นในรูปเนี่ยนะคะอืม

ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ สิบหก มกราคมก็เกิดเหมือยขาบเช่นกันค่ะ
คาดว่าหนาวเย็นอีกสักพักหนึ่งนี่แหละ
แล้วก็อุณหภูมิก็จะร้อนขึ้นแล้วก็เหมือยขาบก็จะหายไป
นักท่องเที่ยวคนไหนอยากจะไปสัมผัสความหนาวเย็นก็เชิญเลยนะคะ
ไปเที่ยวได้เลยค่ะบรรยากาศดูดีมากเลยทีเดียว
อ้าวแต่ว่าก็แรงก็กำลังเข้ามาเนอะน้ำท่าก็จะไม่มีซะแล้ว
ฝุ่นอยู่แม่ พอมาตรงภาคกลางก็ฝุ่นซะอย่างนั้นทั้งนั้น
ภาคเหนือก็ติดติดอันดับหนึ่งในห้าตลอดเลยไหม ถูกต้อง
เชียงใหม่ก็หนักเหมือนกันคุณแม่ตอนนี้ นะ

ตอนนี้เขางดนี่แหละไงครับเทศกาลไม่ใช่เทศกาลเขาเรียกว่ารณรงค์ห้ามห้ามเผาอะไรเลยอะ
ไม่งั้นมันไม่ไหวนะตอนนี้มันหนักหน่วง
ไม่ต้องไปหาแล้วนะไอ้อะไรนะเห็ดอะไรอะเห็ด

ไหนนะที่เวลาเขาจะเผาหากันเขาใช้วิธีการเผาแล้วหา
ก็คือเห็ดนี่ครับเห็ดขบ เห็ดขบเพาะ

ไม่ต้องกินหรอกมีเห็ดอย่างอื่นอีก

เฮ็ดอะไรแม่

เรียกว่ามีภาพหลุดออกมาสะเทือนใจชาวพุทธหลายคนทีเดียว

แล้วดูนี่ให้

บอกว่าภาพเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นพระสงฆ์นะ
แล้วก็สามเณรสวมจีวอนดัดแปลงเป็นชุดเกาะอกแนบเนื้อ
ขึ้นเรือโพสต์ท่าแบบเซ็กซี่

โดยระบุข้อความนะครับว่าโรงเรือน้อยลอยวนในสายชนห้วยระหาร

ต้องเป็นกลุ่มคนที่หวังทำลายศาสนาพุทธแน่ๆเขาว่าอย่างนั้น

หรือว่า เป็นพระ จริงๆล่ะ หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปครับ
ก็มีคนนั้นเข้ามาวิจารณ์กันโอ้โหหนักเลยบอกว่าไม่เหมาะสม
อย่างแบบนี้ทำให้ศาสนาเนี่ยเสื่อมโทรมนะฮะเสื่อมเสียด้วย เนี่ยครับดูสิฮะ คือนางก็ไม่น่า
ทำแหละอย่างเงี้ย เขาเป็นพระจริงไหมเนี่ยหรือว่าแบบ ก็มีสิทธิ์ ก็เป็น
ก็คงจะไปบวชจริงแหละคือเป็นพระอยู่แล้วล่ะไปบวชแล้ว

เห็นเยอะมากจะบอกให้เห็นแล้วก็สลดน่ะเห็นคาตาเลยด้วย
จริงเขาก็ไม่ควรจะไป ชุดนี้เหมือนเลยอะ เนี่ยดูสิ

ชุดแบบเป็นแม่เบี้ยเลยเนอะ แม่เบี้ยเนี่ย

ในฐานะที่เป็นคุณแม่มองยังไงเรื่องนี้
ดิฉันนี่นะเห็นคาตาเลยนะ

แล้วก็เดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ย
แล้วก็เรากำลังจะซื้อของเนี่ยพอเงยมาเนี่ย แบบ พระเลยแหละ
แต่ว่าวิธีการห่มจีวอนเนี่ยห่มแบบว่ารัดร่างอะ

เหมือนอย่างในรูปอย่างที่เห็นเนี่ยรัดล่างอะ
แล้วก็จะมีแบบว่าจีวอนแบบว่ายาวลงไปข้างหลังอย่างนี้

แล้วเวลาเดินเนี่ยคือเดินการเดินในห้างเนี่ยก็เรียกว่า
อยู่ในที่อโคจรแล้วเนี่ยพระเจ้านี่ไม่ควรที่จะมานะ
อันนี้ก็ผิดแล้วนะแต่นี่เดินนะแล้วเดินดูเครื่องสำอาง
แล้วจริงอะก็ฉันอยู่เดิมแผนกเครื่องสำอาง
ฉันก็ไปเดินดูเดินดูอยู่ตรงเครื่องสำอางอะ
แล้วคนก็ ก็ไม่เห็นใส่ใจเลยนางก็เดินแล้วก็แบบทำแบบว่า
สบายพลิ้วอะคือจีวอนนั่นแหละทำเป็นพลิ้วแล้วเดินบิดสุดฤทธิ์
แล้วก็มีย่ามนางก็จะทำย่ามเป็นแบบเหมือนแบบว่าคลัชแบ็คอะ

จริงแบบนี่ฉันสลดนี่

ลูกปัดไปปักเป็นแบบแบรนด์โลโก้แบรนด์ดังอะ
แล้วเมคอัพอ่อนด้วยนะ
ที่หน้าจริง

ฉันถามบอกจะมาบวชทำไมแบบนี้

คนพวกนี้ก็อยู่ในฐานะบ้านช่องที่แบบว่า

ก็ไปบวชไปอยู่วัดมาไป

เป็นเด็กวัดเฉยก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าบวชเข้าไป
อยากฟังอีกเรื่องไหมอยากฟังอีกเรื่องไหม ไปเป็นกรรมการประกวด สาวประเภทสอง เชิญเชิญ ประกวดอะไร

งานประกวดที่ทางเหนือนั่นแหละ ยังไง

ก็แบบว่าหัวโล้นมากันเลยนะ
พอหัว พอหัวโล้นมาเลยนะ

คือจริงเราก็ถามว่าทำไมคนนี้ถึงได้แบบไม่มีผม

ตอนมาประกวดนางก็แต่งหน้าเพียบอย่างนี้เลยอะ

เดี๋ยวก่อนเป็นแบบเป็นชาวเขาอะ

แล้วฉันบอกทำไมคนนี้เขาถึงแบบว่าไม่

นางบอก ก็เป็นพระอะ

อืม คือไม่เหมาะสม

จริงจะบอกว่าวัดเนี่ยมันมี
มันมีหลายแบบบางที่อาจจะบวชง่าย
อย่างที่รถเมย์ไปเป็นวัดป่าที่วัดหนองประพงเนี่ย

เพราะอย่างบางวัดเขาก็จะบอกชัดเจนว่าเขากลัวกรณีแบบนี้

เป็นแบบนักโทษบ้าง
บางคนแบบไม่พร้อมที่จะมาบวช

อะไรแบบอย่างนี้ดังนั้นมันมันทำให้ศาสนา

ถ้าคิดว่าตัวเองไม่พร้อมก็ไปหาทางอื่นทำก็ได้นะ
อย่างที่พี่ว่าไปแบบอยู่วัด
ไปช่วยงานที่วัดอะไรก็ว่าไปไม่ต้องบวชหรอก
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องบวชเดี๋ยวที่เรียนนะ

แบบว่าเรียนโรงเรียนสงฆ์เขาก็เป็นแบบชุดนักเรียนปกติก็

เหมือนแบบว่าคือในมุมของคน
ที่มองคนเพศเพศเพศ เพศสภาพ

โหดฟาดเด็กนักเรียนแล้วบอก
เลว เออ เดี๋ยวกลับ แน่นอน
ไปดูกรณีของครูคนหนึ่งนะครับ
เขามีการโพสต์ออกมานะครับ

ตีไปที่ก้นนะฮะเสียงดังป้าบป้าบป้าบ
เด็กผู้หญิงก็พยายามเอามือกันไว้

ลองฟังดูลองดูนะฮะลองดูคลิป อุ้ย
ไป สารเลวมา ช้า ไปห้อง

ก็คือโรงเรียนเชียงรากน้อย

เป็นครูชำนาญการพิเศษสอนวิชาภาระศึกษา
โทษเด็กจริงนะครับเพราะว่าเด็กนั้น

ไม่ทำต้องกวาดแล้วเขายังไม่ได้ทำเวรครูเลยตี

มันยังไม่ถึงเวลาหรือว่านางไม่ทำกัน
ก็คือยังไม่ทำเวรอะ
ก็โดน ตีแบบนี้ ตีเออแค่นี้ตี อ่า นะฮะ ก็คือแล้วครูมาตรวจก็เลยตีแค่นี้นะ เพราะไม่ทำเวร โอเคเข้าใจ
ก็คือเรียกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะฮะ
เพราะว่าเห็นว่าลูกเขาถูกตีกระหน่ำขนาดนี้
ล่าสุดครับนายอำนาจวิชญานุวัฒน์นะครับ
ได้มีการเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าว

รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษา
ก็มีการรายงานเรื่องนี้นะครับให้กับทางนายอำนาจนั้นรับทราบไปแล้ว
เหตุการณ์ทั้งหมดอย่างที่บอกไปนะครับเกิดขึ้นที่โรงเรียนเชียงรากน้อย
เบื้องต้นนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนั้น
ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการของโรงเรียนสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งทางเขตพื้นที่ได้สั่งย้ายครูรายดังกล่าวไปแล้วนะฮะ
ให้ไปช่วยราชการเป็นการชั่วคราว
ที่สพปพระนครศิริยาเขตสอง
ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
และมีการมอบหมายศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน

ลงพื้นที่ดูแลเด็กนักเรียนด้านร่างกายและก็จิตใจ
ให้นิติกรเขตพื้นที่การศึกษานั้น
ลงไปกำชับดูแลการสืบหาข้อเท็จจริง
และสั่งการให้ผอโรงเรียน
ตั้งกรรมการสืบหาข้อได้จริงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ไปดูทางด้านคุณแม่ของเด็กนะฮะ
คุณวัลภาอายุสามสิบสองปี
ก็บอกว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนและครูนั้น
เข้ามาพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วนะฮะ
ตนเองนั้นสบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง
ต่อจากนี้ขอปรึกษากับทางครอบครัวก่อน
เพื่อดำเนินการเรื่องของกฎหมาย
หลังเกิดเหตุลูกสาวนั้นเครียดมากนะครับ
ตนเองก็ห่วงสภาพจิตใจของลูกสาวเหลือเกิน
เพราะมีคนที่รักครูสมเนี่ย

มาว่าผู้ปกครองด่าเด็กด้วย
บอกแหมถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ครูตี
มึงก็ไปสอนกันเองที่บ้าน อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้คือทางฝั่งของครูที่เขามาเชียร์ครู นะฮะ
คือเขาบอกว่า เด็กมันจะโตได้ก็ต้องโตด้วยด้วยไม้เรียวแม่ก็บอกว่าแม่เข้าใจ
คือจะตีจะทำโทษเนี่ยลูกฝากแม่ฝากลูกไว้กับครูแล้วเนี่ย
ยังไงก็เข้าใจว่าครูอาจจะต้องมีการทำโทษ
แต่แบบนี้มันรุนแรงเกินไปไหม
คือตีแบบไม่ยั้งแล้วเป็นเด็กผู้หญิง
ตีเข้าไปแบบโอ้โหสะบักสะบอมแล้วด่าว่าสารเลว
คือพ่อแม่เนี่ยเขาเห็นเขาก็ตกใจเพราะตัวเขาเอง

ก็อาจจะมีกรณีที่คนเชียร์ครูรักครู
แต่ถ้าเป็นลูกผมมึงหนักกว่านี้

กว่านี้คือต้องบอกนะครับนี่

เขามีกฎข้อบังคับออกมาแล้วนะฮะ
เขามีแค่ประมาณสามข้อนั้นเอง
ก็คือตักเตือนนะครับมีการเชิญผู้ปกครองมาคุย
แล้วก็พักการเรียนให้ทำความเข้าใจกันไม่ให้ตี
เมื่อไหร่ที่มีการละเมิดไปตีเด็กแบบนี้

เมื่อก่อนเนี่ยตอนเธอเด็กเธอต้องโดนตี

ผมโดนไอ้วงเวียนใหญ่ที่เขาสอนคณิตเห็นไหม
ที่กางออกมาอย่างเงี้ยแล้วหมุนในกระดานโอ้โห

นั่งอยู่คุยคุยกับเพื่อนปุ๊บ ฟาดหัว
แป้งลบกระดาน โอ้แป้งลบกระดานลอยมาเลย เออลอยมา

พี่โรดหลังจากแปลงแล้วกลายเป็นรองเท้าบ้างอะไรบ้าง

รองเท้าไม่ใช่ครูเหรอ

มากนะ ก็เอามา เชื่อม โยงนะ โดน ตี ไง มีไม้เรียวมีชื่อด้วยไม้เรียวมีตั้งห้าอัน
สลาตันไทฟูน ทอนันโด
ก็มีความใหญ่แรงตามอีอีอี
อยู่บ่อยตอนหลังไม่รู้ครูจะทำไงบอกว่าถ้าเกิดเธอทำผิดอีก
ก็โดนตีทั้งห้องตลอดเวลาเพราะอีนั่นก็ยังเลวอยู่
นี่นะโดนไหมเนี่ยอันเท่านี้ไม้เรียวเนี่ยนะอันเท่านี้
นี่ยาวอย่างเงี้ยแล้วตีหน้าเสาธงอะ

เพื่อนเพื่อนคนอื่นก็เห็นมันก็ยืนหัวเราะกัน

เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนพี่หนุ่มโดนอย่างนี้
เด็กรุ่นนี้โดนแล้วเหมือนความแตกต่างคือ
ไม่หรอกคือผมว่าผมว่าสังคมโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว

แต่ถามว่าในมุมหนึ่งลึกผมรู้สึกว่า
มันก็ยังมีอยู่นะที่เด็กโตมาได้เพราะไม้เรียวเนี่ย

แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของสิทธิมนุษยชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

ถูกไหมฮะการที่แบบไปตีที่มันเกินความรุนแรง
หรือบางครั้งเด็กตัวเล็กอาจจะอยู่แบบปห้ามปหกอะไรอย่างเงี้ย

พ่อแม่ไม่เคยรู้เลยว่าลูกเฮี้ยวขนาดไหน
มันอาจจะอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็แบบว่าไม่เฮียวใช่ไหม
พอเวลาอยู่โรงเรียนมันอิสระไม่มีพ่อแม่คุมใช่ไหม

มันเฮี้ยวจนแบบว่าเหลือขอเลย

มานั่งพูดก็แล้วคุยก็แล้ว

ก็ยังทำอยู่อย่างนี้ซ้ำซากเหมือนเดิม
ในที่สุดแล้วก็ต้องฟาดกันแล้วนี่
มันก็กลับไปฟ้องพ่อแม่ทำแบบเฮ้ยโดนโดน ตีแค่อี ย่างเงี้ยอ้าวพ่อแม่ก็มาร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยให้ทำไงโดนต ปรากฏว่าครูคนนี้ตอนเขาถูกถูกย้ายไปเนี่ยนะฮะเขาก็ร้องไห้นะมีภาพไหมเรามีไหม แล้วน่าจะมีนะเออก็มีภาพแบบ
เนี่ยร้องไห้แบบว่าไปซบไปซบแบบทางคนที่แบบนี่นี่นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะมีสิ
ไทยรัฐก็ต้องมีอยู่แล้ว นี่ไง นี่คนก็มาให้กำลังใจ ให้กำลังใจอันนี้เป็นทีมงานให้กำลังใจครูเป็นแบบว่า คนที่รัก
เข้าข้างใครและอีกมุมหนึ่งตอนนี้เราดูมุมของครูซึ่งตีไปแล้วใช่ไหมอีกมุมหนึ่งเด็กมันอาจจะแบบว่า
เห็นอยากจะทำเลยอะเวรบอกตรงๆนะตอนเป็นเด็กนะเราต้องทำเวรน่าเบื่อมาก เลยเออ นี่ไงแกต้องทำ ทำอะ แทนที่ทุกคนกลับบ้านอะวันนั้นเป็นเวรอะเราจะต้องกลับช้าเพราะทุกคนไปละเลงฮ่าละ ละละเธอ จำได้ใช่ไหม ทุก วันนี้ก็ทำเวรอยู่มี กรรมด้วย เออนะ อืมอืม อืม
พวกที่ทำเวรเนี่ยสามคนเนี่ยสี่คนเนี่ยมันจะต้องอยู่ช้าแล้วมันต้องทำในขณะที่โอ้โหทุกคนไปลันลาแล้ว
มันก็อย่างเงี้ยไม่เห็นอยากทำเลยอย่างเงี้ยครูก็คงจะโมโห โอ้มันอาจจะต้องอยู่ที่ความพอดีอะไรหลาย ๆ อย่างนะบางทีน้อยเกินไปอาจจะไม่ ดี มากเกินก็ไม่ ดีก็ ก็เขาก็เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็เวลาสั่งทำโทษคือสั่งทำโทษอะไรก็ได้โดยห้ามแตะต้องตัวเด็กไง เช่นอะไป เออใช่ อืม เมื่อก่อนเรายืนกาง แขนอยู่หน้าห้อง
แบบอยู่นอกห้องไปยืนอยู่งั้นไปคัดมา
ไปทำรายงานส่งเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย เอายังไงก็ได้อะขอให้เจริญเจริญกันก็แล้วกันจบเรื่อง

ไม่กี่คนนะที่เริ่มมีอาชีพหลังอายุเลขแปดแล้วเป็นต้น

ส่งผลให้ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางมากเลย
คุณรู้ไหมว่ามีทั้งคนที่แบบว่าชื่นชม
กับคนที่แบบว่าบอกว่าคุณยายคนนี้น่ากลัวมาก
คือหนึ่งคนที่ชื่นชมก็บอกคุณยายมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรตามความต้องการของตัวเอง

เป็นอาชีพที่แบบสุจริตในประเทศญี่ปุ่นนะ
เขาบอกว่าไม่ผิดเลยนะเพราะคนญี่ปุ่นเขาชอบดูกันอย่างนี้เป็นต้น อ่า
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่เหมาะสม
จะบ้าเหรอคุณยายเป็นผู้หญิงญี่ปุ่น
มันก็คงจะต้องอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี

ฟังฉันนะหลานเอ้ย
ฉันเนี่ยมีความภาคภูมิใจมาก

เพราะว่าตั้งแต่ฉันโตมา
ฉันอยู่ในความเข้มงวดของขนบธรรมเนียม

ทำให้ฉันนะต้องคอยศึกษาหาความรู้

วุ่นวายกับชีวิตฉันอยู่ในกรอบประเพณี
เป็นสาวปั๊บให้มีผัวซะแล้ว

เหตุการณ์เนี่ยนะมันก็ทำให้ฉันต้องคอยแบบว่า

คุณยายสวยสิคะดูคุณยายก่อน
สามีฉันก็อยู่อยู่ตายไปตอนอายุห้าสิบเก้า
คุณรู้ไหมว่าสองปีที่ผ่านมาหลังจากผัวฉันตาย
มันช่างทุกข์ทรมานเหลือเกิน
ฉันเนี่ยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว

ในขณะที่ฉันทำอาหารขาย
ก็มีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามาแล้วบอกว่า
หน้าตารูปร่างอย่างนี้เหมาะที่จะไปเล่น

ฉันก็ฉันทำได้เหรอ
ฉันอยู่ในขอบเขตมานานแล้วใช่ไหม คุณแม่เหมือนเป็น
คุณแม่เลยอะ ฉันฉันมานี่
นี่ขอบอกนะมันจุดประกายได้ดีมากเลยทีเดียว

อยากทำบอกนี่นะ ไม่อยากทำเหรอ
ทุกคนร้องฮือกันทั้งสตู ไม่อยากอยากเล่น

เอาแล้ว ด็อก เตอร์จะว่า หรือเปล่าคุณแม่แต่ ถ้าฉันเล่นในประเทศ
ก็รอให้เขาตับไตวายก่อนดีไหม เพราะว่า
สามีของยายนะไตวายตาย

แล้วเขาก็อยู่ในขนบธรรมเนียมอย่างนี้มานานมาก

ฉันจะเป็นยังไงและในที่สุดเฮ้ย พบ ทางออกที่ดี มากเออ พบทางออกทาง สว่าง พบทางสว่าง คุณยายดูมีความ สุขอะเห็นไหม ดูหน้าคุณยายอะ ทำมากี่ปีแล้วคุณแม่ โอ้ยายทำมาหลายปีละ
ตายทำมาตั้งแต่ตอนแปดสิบกว่า

ออนุญาต ย้อนกลับไปเรื่องของครูตี

วิตเตอร์เนี่ยเขาส่งข้อมูลเข้ามาให้ทางข่าวใส่ไข่

บอกว่าในอดีตครูตีสิทธิ์ก็จริง

สุดท้ายจบด้วยคำว่าอารมณ์ชั่ววูบ

อันนี้อันนี้เขาพูดได้ดีนะ
เขาบอกว่ายุคนี้ไม่เรียวไม่ได้สร้างเด็กค่ะ
เพราะการมีโซเชียลนั้นทำให้เด็กเกิดความอับอาย
ส่วนผู้ปกครองที่บอกว่าลูกอายุสามสิบแล้วได้ดี

ยังดูไม่พัฒนาจาก ยี่สิบ ปีก่อนเลย
เพราะครูบางท่านยังไม่มีการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนเด็ก
อัน นี้ก็พูด ดีนะ อันนี้เขาก็พูดดีนะ ก็ใช่อีก อืม นี่มันอยู่ ระบบการ ศึกษา

แล้วคุณยายูโกะว่าไงบ้างคะ?

คุณยายถูกบังคับอยู่ในขบธรรมเนียมประเพณีมานาน อยากเป็นครู อย่าไปเล่นนะพี่
กลัวหนังหลุดติดมือคนที่เล่นไป นี่แปดสิบสี่ ฉันยังไม่ถึง ไม่คุณแม่ สมมติว่าคุณแม่ไปเล่นเนี่ย
แล้วก็พระเอกอะพระเอกเอวีก็เป็นรุ่นเดียวกันใช่ไหมคะ ไม่
ใช่ก็ต้องเป็นเด็กสิเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอเป็นเด็กหนุ่ม เหรอ แหมแกคิดดูสิอืม เป็นเด็กหนุ่ม เสีย เป็นเด็กหนุ่มเลย ถ้าเด็กหนุ่มคุณแม่จะไปเลยนะ เออนี่ไงเด็กหนุ่ม

อีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่าตอนนี้
เราสามารถไปเที่ยวหลวงพระบางได้แบบ

จากเมื่อก่อนนี้ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงลดเหลือสามชั่วโมงอะ
ไปทางรถเหรอ มีมาใหม่เลยค่ะเปิดเส้นทางหลวงเส้นใหม่จากไทยนะครับ
ไปสปปลาวได้ไวขึ้น โดยข้อความนี้ระบุจากเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อเป็นเรื่องเป็นลาว
เขาบอกว่าท่านสมดีดวงดีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการเงิน
และขนส่งเจ้าแขวงหลวงพระบางพร้อมตัวแทนจากประเทศไทยค่ะ
เป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลลาวไทย โดยสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน
ย่นระยะเวลาการเดินทางจากเดิมใช้เวลา หก ชั่วโมง

ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะก็สามารถขับรถ
ไปเที่ยวหลวงพระบางโดยเข้าทางสปปลาว
จากจุดผ่านแดนห้วยกล
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน

ขับเข้าสู่บ้านนาปุงเมืองหงษา
แล้วก็ปลายทางที่บ้านเชียงแมน
จากนั้นก็นำเรือนำรถ
ข้ามท่าเรือบั๊กจากเมืองเชียงแมน
โขงมาขึ้นฝั่งท่าเรือหลวงพระบาง
เขามีเขามีแบบบางคนไม่ไปเครื่องบินก็อยากขับรถ
ไปเที่ยวก่อนหน้านี้นานมาก ก็สามชั่วโมงเองแล้วก็ผ่าน
นิดเดียวแม่ไม่เยอะ ใช่ เพราะหลวงพระบางสวยมาก
ไปผ่านบ่อกงบ่อเกลือไปแบบชิว
จะมีเวลาจับมือกับดรไปอีกนาน ทางสวยนะเนี่ย

สารแน่หล่อน เนาะ

เห็นเป็นข่าวมาสองสามวันแล้วอะ

คุณแม่ก็เงินหายจากบัญชี

พอพูดถึงสอนรามเมื่อวานคุณพูดอะไร

ไปพูดเดี๋ยวขอโทษไว้ล่วงหน้า

เอ บี ดีกว่า เดี๋ยวกลับมาเรื่องสอนรามฮะ

ปรากฏว่าก็มีคนแฮชแท็กในทวิตเตอร์

อ้วกแทบพุ่งปิดแทบไม่ทัน ว่ายตาย บ้าจะบ้

คอลเลคชั่นใหม่เยอะไงอัปเดตมาพอกับญี่
ก่อนหน้านี้มีคนส่งมาให้เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งอายุน่าจะแปดสิบเก้าสิบ

การมีเซ็กซ์ของต่างชาตินะนะ

เขาจะมีเรื่องเซ็กซ์คือเขาอาจจะแบบเหนือชั้นไปกว่าพวกเธอมั้ง
คือมันก็จะมีพวกที่ชอบแบบเซ็กแบบแปลก
วิต ฐาน วิต ฐาน อ่า วิตฐานอะไรอย่าง เงี้ย เออประมาณอย่างนั้นอะ
ซึ่งไม่อย่างนั้นคุณยายเขาจะขายได้เหรอ
คนไทยเราดูเราอาจจะอี้น่าเกลียดอะไรอย่างนี้
แต่ก็ จะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาขายได้แต่ทางนั้น
ยุโรปนี่น่ากลัวกว่านี้เลยนะไม่ใช่ไม่เคยเห็นนะ
ก็เคยไปสัมภาษณ์คนหรืออะไรอย่างนี้นะ
หนักกว่านี้เยอะมากการขับถ่ายใส่ร่างกันอะไรอย่างนี้
จริงคือแบบว่าอันนั้นเป็นอะไรที่แบบว่า
ทำให้สามารถถึงจุดสุดยอดได้จริง
อันนี้มันวิตฐานคือมันเลยขั้นตรงหนึ่งไปแล้ว
เป็นต้น อันนี้เหมือนกับเราคุยกันไม่ได้แบบนั่นนะครับ

ใช่แต่อันนี้เป็นเรื่องจริงเกิดการเกิดเกิดขึ้นจริง ๆ นะ ประสบการณ์

คือคนไทยบ้านเรามีขนบธรรมเนียมนะ

อย่างเวลาเราเคยขึ้นรถเมย์หรือว่าไปไหนอย่างนี้ต่างนานา
เรายังเคยเจอคนบางคนใช่ไหมทำวิถานใส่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

วันนั้นน่ะที่ท่อเหล็กอะแล้วกลายเป็นไปติดอย่างนี้คุณแม่ไหมเหมือนกัน

แล้วเป็นท่อเหล็กมีน็อตกลางมีน็อตบนหัว
แล้วก็ข้างในมันเป็นเกลียว

มันล็อกเอาไว้มันเอาออกไม่ได้

ไปหาหมอหมอก็เอาออกให้ไม่ได้

เรียกกู้ภัยมากู้ภัยมาผ่าเหล็กออกให้

ไม่ตัวผู้ชายเขาทำ

ของเขาเองเขาช่วยตัวเองคุณแม่

ก็ตอนนี้เนี่ยเอาไม่ต้องเยอะแยะมากมายก็

รไทยสาขาลาดพร้าวเนี่ยก็มาแจ้งไว้แล้วนะฮะว่า
ที่คุณหนุ่มมีคนเอาเงินไปสี่แสนห้าหมื่นบาทในวันที่สิบหกมกราคม
ซึ่งตอนนี้ทางธนาคารก็ได้ออกมาชี้แจงเรียบร้อยนะฮะ
มีผู้มาทำรายการเป็นคนใกล้ชิดของตัวของคุณหนุ่มเอง
ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติของทางธนาคารเลย

คุณหนุ่มเองก็ได้โพสต์คลิปวีดีโอลงไอจีนะเป็นภาพครอบครัว
ขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังอุ้มน้องวีจีลูกสาวเคียงข้าง ภรรยา วิจิเนี่ยนะลูกสาวเคียงข้างภรรยาพร้อมกับแคปชั่นว่า วิจิวิจิ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมครับ
ครอบครัวเทพิทักษ์เนี่ยแฮชแท็กติดดินแต่บินได้ ก็โดยมีแฟนๆชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เกิดการใส่ไข่กันขึ้นมา
ไม่หรอกไม่ใช่การใส่ไข่หรอกพี่ม้าคือจริงในข้อเท็จจริงเนี่ยผมบอกให้ฟังพอดี
ผมคุยกับคุณสอนรามมาแล้วล่ะ คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็คือมีการ แชร์กันออกไปแล้วก็มีข่าวเนี่ยมีการนำเสนอออกไปว่าน่าจะเป็นบุคคลใกล้ชิดหรืออาจจะเป็นบุคคลในครอบครัวด้วยซ้ำไป นะฮะคุณสอนรามเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปแบบนั้น รอรอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้มีการตรวจสอบหรือแจ้งผมมาก่อนว่ามัน ฮะ อืม อืม
ผมก็ถามก็ตอบบอกว่าอ้าวแล้วกรณีของเอ่อที่เขาบอกมันมีคลิปล่ะที่แบบว่าเห็นว่ามีคนที่ไปไปกดเป็นผู้หญิงนี่นั่นเขาบอกไอ้เรื่องนี้ก็เดี๋ยวไว้รอก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาจะออกมาพูดว่ามันทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่ ขอเวลาให้เขานิดนึงนะฮะเพราะว่าเอ่ออย่าเพิ่งไปไป ด่วนสรุปกันเขาก็บอกมาแบบนั้นนะค รับอันนี้ ของมุมศรอืมด่วนสรุป ซึ่งเมื่อวานเราก็พูดพูดไวไปนิดนึง หรือไงอ่า รามกันไป มันไม่ได้ไม่ได้ไวหรอก เราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดหรือมีสิทธิ์ที่คิดมันเป็นการตั้งข้อสังเกตเป็นการวิเคราะห์แต่เราไม่ได้มีการไปบอกว่าต้องเป็นคนนั้นคน
หลายคนก็อาจจะบอกว่าคนในครอบครัวถูกไหมฮะคนในครอบครัวจะมีสักกี่คนนะอะก็ลองไปไล่กันดูอาจจะมีภรรยามีเอ่อแม่เหรอ มีใครอะไรไงมันหลายคนมันกว้างพี่น้องอะไรเยอะแยะไปหมดเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ ว่าเขาบอกว่าคนใกล้ชิดคนอาจจะเป็นคนในครอบครัว ถูกไหมฮะเป็นการตั้งข้อสังเกตแต่สุดท้ายแล้วคุณหนุ่ม อืมอืม ค่ะ
คนนั้นมาตีให้ เออ นั่น ตีคุณแม่ อืม เอาอะไรตีอะ
ทอนันโดสลาตันไต้ฝุ่น
เอ้าไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ปรากฏว่าตัวเขาเองได้ดอกไม้

ก็หลายคนก็จะไปถามว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่คุณคิมเบอร์รี่จะแต่ง
ไปกดดันคุณหมากไหมอะไรแบบนี้ไง
คุณหมากบอกว่าไม่กดดันเลย

เรื่องร่วมเฟรมกับมิ้งก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีต้อนรับต้นปีด้วย
เขาบอกว่าเป็นโชคดีของปีก็แล้วกัน

ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ยังไง
เพราะเขาเลือกที่แล้วที่ก็ดีอยู่หน้าสุด
คิดว่ามิวเนี่ยจะมีแรงเยอะไงปรากฏว่ามิวไม่มีแรง
โยนแล้วเนี่ยดอกไม้ก็เลยหล่นอยู่ข้างหน้า เลย

มิวเล็งเอาไว้ เบาเบาปุ๊บเอาตายอยู่แค่นี้เลย
จบรับเลยเต็มๆแต่ก็นั่นแหละครับ
ถือว่าดวงหล่นใส่ทุกคนถามในงานก็แซว

เพื่อนก็บอกว่าเอารับไปก็ไปอะไรอย่างนี้

หลายคนนำไปแซวเขาถามว่าเมื่อไหร่จะแต่ง

ตนเลยบอกใจเย็น
ให้ทุกอย่างเป็นไปตามการเวลาที่เหมาะสมจะดีกว่า
ส่วนภาพเนี่ยไปร่วมเฟรมกับอดีตคู่จิ้นคุณมิ้นท์ชาลิดา

แต่จะเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ถ้า
หากได้หวนจอคืนเล่นละครคู่กันดีกว่า
คนก็ไปตีประเด็นกันสองเรื่องนี้นั่นแหละ
เนี่ยน้องสาวฉันน่ะเขารับช่อดอกไม้ของเจ้าสาวได้ทุกงานเลย

อะ ยังไงอะ
เขาก็แฮปปี้เขาก็แฮปปี้เที่ยวอยู่ทุกวัน

มันไม่เป็นผลเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมคุณแม่

ไม่เคยไปรับเลยคุณแม่เพราะส่วนใหญ่ไปทำพิธีกร

มันไม่จำเป็นใช่ไหมไอ้คนที่ได้รับมันยังไม่ได้เลย

ไม่กำลังดูที่คอมเมนต์ที่เขาส่งมาในทวิตเตอร์ เดี๋ยวเรามาอ่าน

เจนไม่มีแอปจ๊ะอาสยามเผยหมดเปลือกนะครับ
สวยเป๊ะขนาดนี้ไปทำอะไรมาบ้างไปดูครับ

มาไกลมากนะผมบอกเลย เนี่ยนะฮะคือสุดแซ่บนะนักร้องคนนี้นะครับคุณจ๊ะอาสยาม สวยเลยแบบ
ล่าสุดแกก็โพสต์ออกมานะครับเป็นคลิปวิดีโอ ตอนอัดเสียงว่าสมัยที่หน้านั้นยังไม่ ผ่านการ ศัลยกรรมนะครับทำ ตาทำจมู
พร้อมกับเขียนแคปชั่น หน้าดั้งหน้าเดิม สรุปน่ากลัว
ทำอะไรมาบ้างคะตอบชัดๆทำตาทำนมดัดฟันฉีดโบท็อกสักคิ้วฉีดลดแก้มจบ
สวยเพราะแพทย์ เนาะ อืม

สมัยก่อนเขาเอารูปมาลงคลิปมาลงให้ดู
นางก็แบบว่าไม่นั่นนะนางก็แบบว่าไม่ยั่น
คือจริงเนี่ยนะจ๊ะเนี่ยนะตัวจริงอะนะเวลาไม่แต่งหน้าเลยนะ
ก็ธรรมดามากเลยนะคือมันไม่ได้สวยเหมือนรูปซ้ายมือนี้เลยนะ
นี่เป็นเพราะว่าแต่งมีการจัดวางดีใช้แอปอย่างนี้
แต่ตัวจริงฉันว่าธรรมดามากฉันเจอบ่อยที่บ้านอาจารย์เป็นหนึ่ง
แต่เวลาเขาขึ้นเวทีโอ้โหเต็มแบบ เขาเป็นคนที่กล้องรักนะ
ไปดูบอลลูนหน่อยอยากเห็นคลิปดำน้ำ
ไปดำน้ำก็โชว์หน้าสดยังรอดนะอีกอย่างหนึ่งไม่สิไปดูสิหูอีกบอกเลยว่า
ปิดรายการ อีกจุดหนึ่งนี่เรียกว่าดึงดูดสายตามาก
ก็ตัดไปสิ ตัดไปสิ ลุกขึ้นเลยนะลุกขึ้นเลยนะ
ไปดำนะเอาคุณแม่

ฉันถ่ายอย่างนี้ซะเมื่อก่อนฉันได้ตังค์ตลอดเลยนะ
เดี๋ยวนี้นะเล่นแบบถ่ายฟรีกัน

ไปดำน้ำไงไปดำน้ำดำน้ำ

สายงานพี่บอลลูนเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นมิวส์

แบรนด์ โอเคเป็นมิวส์ไง